ส่วนเมื่อวานชนะทิพย์สงกระสินเดินทางมารายงานตัวกับทีมชาติไทย
เพื่อลุยการอุ่นเครื่องสองนัดนะครับให้กับทัพช้างศึก
ซึ่งคุณอภัณฑ์ล่ำซำครับผู้จัดการทีมชาติไทย
แต่งตั้งชนะทิพย์เป็นกัปตันทีมมาดามแป้งก็บอกว่าการไปเยือนไต้หวัน
ถือเป็นเกมที่หนักเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งซึ่งไทยก็แพ้ในบ้านมานะครับศูนย์ต่อ
ในเกมล่าสุดแม้ว่าอันดับโลกไทยจะดีกว่าแต่มองข้ามไม่ได้และควรต้องชนะ
ส่วนฮ่องกงแม้ว่าอันดับโลกจะต่ำกว่าไทยก็ต้องมองถึงผลการเอาชนะเหมือนกันครับ
ส่วนช่วงเย็นลงฝึกซ้อมนะครับหนึ่งชั่วโมงครึ่งชนะทิพย์ให้สัมภาษณ์ว่า
การไม่ค่อยลงเล่นในเจลีกก็อาจจะขาดเรื่องของแมทฟิตแต่ความมั่นใจไม่ได้หมดลงไปขนาดนั้น
เบสิกทักษะยังคงมีอยู่การไปเยือนต้องโฟกัสมากกว่าเดิม
ปีที่แล้วก็แพ้ไต้หวันมาก็ต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับ
ก็ถามว่ามีไหมสุดท้ายแล้วนักฟุตบอลที่ไม่ได้เล่นนานๆมันก็อาจจะมีขาดเกมในแมตช์ฟิตไปแต่ถามว่าความมั่นใจเราหมดไปเลยไหมผมว่ามันก็ไม่ได้หมดไปขนาดนั้นแล้วก็ผมเชื่อว่า เบสิกทักษะผมก็ยังมีมีอยู่อะไรเงี้ยและแน่นอนว่าผมก็มีความกระหายที่อยากจะเล่นทีมชาติอยู่แล้ว
แล้วก็ปีแล้วเหมือนเราก็ไปแพ้ไต้หวันมา แน่นอนว่าเราก็ต้องเต็มที่เพื่อชัยชนะของทุกคนครับ
ส่วนการเดินทางนะครับช่วงสายที่ผ่านมา ก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากไทยนะครับ
สำหรับนักเตะทั้ง ยี่สิบสาม คนจะถึงไต้หวันเนี่ยก็ประมาณ สี่โมงเย็น
แฟนบอลก็มารอส่งนักกีฬาถ่ายภาพมันคึกคักเลย
มาโน่ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าไต้หวันเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
ไทยเคยแพ้มาก็จะพยายามแก้มือให้ได้
ส่วนชนะทิพย์แม้ว่าจะไม่ลงเล่นในเจลีกเท่าไหร่
แต่ยังเป็นคนสำคัญของทีมและยังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม
กับการเล่นทีมชาติไทยครับ ส่วนโปรแกรมสองนัดนะครับย้ำกันหน่อยครับสิบหกมิถุนายนนะครับ เวลาหกโมงเย็นทีมชาติไต้หวันเจอไทยนะครับสิบเก้ามิถุนายนเวลาหนึ่งทุ่มฮ่องกงเจอไทยทั้งสองนัดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดครับ